ตรีหนุ่มทหารหนุ่มเป็นคนขับ
แล้วก็มีคนนั่งมาด้วยเป็นเพื่อนกันนะครับ
ปรากฏว่าขับมาเร็ว
แล้วก็เหินข้ามทางรถไฟ
ขึ้นฟุตปาดไปชนเสาไฟฟ้า
จนกระทั่งรถเก่งอยู่ในสภาพหักกลางเลยครับ

มีคลิปวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ที่รถเหินข้ามทางรถไฟมา

ว่าหลังจากนั้นนะมีผู้รอดชีวิต
พยายามที่คลานออกมาจากรถอย่างทุ

ออกมาจากทางด้านกระจกหน้ารถ

ตัวเขาพยายามคลานเอาชีวิตรอดออกมาได้
คือฟังจากเสียงที่ได้ยินแล้วเนี่ย

คือรถพับครึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุอยู่หน้าเต็นต์ขายรถยนต์มือสอง

สภาพพังยับอาจติดอยู่กับเสาไฟฟ้าส่องสว่าง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัว

ส่งโรงพยาบาลอย่างทันท่วงที

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็พบว่า
ภายในรถมีผู้ที่

เจ้าหน้าที่พยายามที่จะช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่าคนที่ติดอยู่ในซากรถ

คนที่เสียชีวิตเป็นทหารหนุ่ม

สิบตรีธีธนสารดุงศรีแก้ว

ชัยเชียงพินอายุ ยี่สิบสี่ ปี

ค่ายสุรสีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

ที่รอดชีวิตออกมาอย่างปฏิหารนะฮะ
ได้รับการรักษาตัวเรียบร้อยแล้ว

ธีรทนอาธีธนสารเพื่อนที่เสียชีวิต

ก่อนเกิดเหตุคือเดินทางมากลางดึก

มุ่งหน้าไปยังตลาดสดเทศบาลเมืองกาญจนบุรี

แล่นผ่านทางรถไฟช่วงถนน

รถเนี่ยคุณมันเสียหลัก

ก่อนจะอัดเข้ากับเสาไฟฟ้าอย่างจัง

เสียหายพังยับเยินนะครับ

ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
โดยส่วนใหญ่รถที่ประสบอุบัติเหตุนะคุณ
จะเป็นรถของคนต่างถิ่น

มีจุดตัดทางรถไฟ
ก่อนหน้านั้นอาจจะขับมาด้วยความเร็วสูง
พอมาเห็นจุดตัดทางรถไฟเท่านั้น
ก็ไม่สามารถที่จะชะลอรถได้ทันแล้ว
ก็ต้องพุ่งข้ามทางรถไฟ

คือพอมาวิ่งด้วยระยะ

หรือเป็นลูกระนาดแบบนี้รถมันก็จะเหินอยู่แล้ว

มันเหินปุ๊บเสียหลักปั๊บ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำป้าย
หรือว่าสัญญาณไฟเตือนให้รถที่จะมาถึง

เพื่อจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุที่น่าเศร้า